โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกับคุณเกริกชัยกันเลยนะคะ
ก็รอคอยมาสิบสองปีแล้วนะครับ
วันนี้จะมีการมอบถ้วยแชมป์ฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพัน
หลังเกมที่จะพบกับราชบุรีมิตรผลเอฟซีนะครับ
การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ ก็เดินทางมาถึงนัดรองสุดท้ายแล้วนะครับ
พบกับราชบุรีมิตรผลเอฟซี

นอกจากนี้นะครับทางสโมสรยังเตรียมจัดกิจกรรมพิเศษ
เพื่อร่วมกันฉลองแชมป์กับแฟนบอลกับการคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกได้สำเร็จ
ขณะที่บัตรได้ทำการจำหน่ายหมดไปแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่มีการจำหน่ายบัตรเข้าชมทั้งทีมเย่าแล้วก็ทีมเยือนนะครับ
เพื่อที่จะลุ้นเป็นทีมคว้าแชมป์แบบไร้ภายอยู่นะครับ
จะนำทีมโดยวิกเตอร์คาเดโซสหรัฐอยู่เย็นดีโก้หรือซันโต
แล้วก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์กัปตันทีมที่จะนำรับถ้วยแชมป์ในวันนี้
ขณะที่ราชบุรีไม่แพ้ใครมาเป็นเกมที่เจ็ดติดต่อกันแล้ว
ยังหวังทำแต้มแล้วก็จบหนึ่งในสี่ให้ได้นะครับ
เพราะมีคะแนนตามหลังอันดับสี่อย่างเชียงรายเพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นนะครับ
ส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจนะครับในการลุ้นหนีการตกชั้น
ชลบุรีเอฟซีอันดับสิบสองพบกับสุโขทัยเอฟซีอันดับสิบสาม
ซึ่งชมบุรีมีคะแนนมากกว่าเพียงแค่สามแต้ม
เจ้าถิ่นชมบุรีที่มีโคตเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
ไม่ชนะใครมาห้าเกมต้องการอย่างน้อย
หนึ่งคะแนนจากสองนัดหลังจากนี้ก็จะรอดตกชั้นได้นะครับ
ความพร้อมเกมนี้เตรียมส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนาม
ทั้งเรเนโตเคลิชเรอันโดแล้วก็วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
เป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับขณะที่ทีมเยือนสุโขทัยเอฟซี
ที่มีโค้ดอันสุรพงษ์คงเทพคุมทีมจะมีจอห์นบาโจ
รวมไปถึงอิปซันเมโลพร้อมลงหน้าตะข่ายนะครับ
สำหรับการเจอกันเลขแรกผลปรากฏว่าสุโขทัยเปิดบ้านแพ้ให้กับชลบุรี
หนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนโปรแกรมคู่อื่นนะครับ
การท่าเรือ เอฟ ซี พบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
แล้วก็สุพรรณบุรี เอฟ ซี พบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ